ช่วงนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากมีดวง

ไว้ให้และในที่สุดก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลย

แต่ว่าพ่อค้าเขาอยากเผยตัวอยู่แล้ว

ค้าพีชหรือว่านายธนวัฒน์คำแหงพลนะครับ
เป็นพ่อค้าใจซื่อมือสะอาดไม่โกงลูกค้า

แล้วตอนนี้นะครับเขาได้รับสิ่งที่เขาทำดีเอาไว้ก็คือ
ลูกค้าเดินทางไปซื้อเพียบ

ที่เขาขายเนี่ยคนแน่นเลยคุณ
ใช่ถึงขั้นว่าอาจารย์ท่านนี้ต้องไป

ตรงนี้มันมีดีอะไรกันนะทำไมถึงมีคนมาซื้อลอตเตอรี่แล้วโอ้โหรวยกันไป
สิบล้านอะ ไปดู จุ้ยนะ ต้องไปถามอาจารย์เป็นหนึ่งแล้วไหม
เพราะฉะนั้นเราทำการกดหาแล้ว นี่นี่อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ ค่ะ
อาจารย์เป็นหนึ่งครับสวัสดีครับอาจารย์เป็นหนึ่งครับ

อาจารย์เป็นหนึ่งตอนนี้อยู่กับพวกเราสามคนนะครับผมชนะคุณนิวนาวแล้วก็น้องใบตองครับ

ผมอยากจะถามหน่อยครับอาจารย์พอไปดูแล้วเนี่ยนะครับ
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยว่าพ่อค้าของเขาเนี่ยแผงลอตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันมันดียังไงครับ

จนเขามาเจอสถานที่นี้เนี่ยเขาเพิ่งมาอยู่ได้ประมาณน่าจะไม่กี่เดือนแล้วเขาเปรี้ยงขึ้นมา อื
แสดงสถานแสดงสถานที่เป็นผล เพราะว่าถ้าเขาจะเปรี้ยงเนี่ยเขาเขาควรจะเปรี้ยงมานานแล้ว อาจารย์พูดถูกไหมฮะ ครับ
พอไปถึงสถานที่เนี่ยจริงแล้วของอาจารย์เนี่ยเราแค่จะไปชื่นชมนั่นเอง
แต่บังเอิญอะไหนก็ถามเรื่องเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ
ข้อแรกเลยที่ที่สมบูรณ์และสมดุลที่สุดเนี่ยเขาบอกหันหน้าเข้าตัวร้านนะคะ
ขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำ บังเอิญค่ะฝั่งซ้ายมือของเขากลายเป็นห้องน้ำ ค่ะ
มันเปรียบ เสมือนน้ำที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะคะ แล้วฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นร้านขายกาแฟ ครับ โอ้ ค่ะ อ๋อ
ความร้อนและปั๊มก็คือไฟดังนั้นเนี่ยในระหว่างที่เขาอยู่ในระหว่างกลางน้ำและไฟก็เกิดความสมดุล
ดังนั้นเนี่ยจังหวะที่เขามาเจอพอดีมันเป๊ะพอดีไงครับ
นี่คือเป็นทำเลห่วงจุ้ยที่เหมาะกับการค้าขายลอตเตอรี่เหรอคะอาจารย์

ทุกอย่างเนี่ยมันควรมีความสมดุลน้ำกับไฟอยู่ในทุกธุรกิจ
แต่ของเขาเองเนี่ยมันบังเอิญไง
เอาง่ายเลยคือสถานที่เรียกเขาเท่าที่อาจารย์นั่งพูดคุยกับเขาเนี่ย
เหมือนกับเขาพยายามจะหาที่ทุกที่จนเขามาเจอที่เนี่ย

แล้ว ก็พอเข้ามาปั๊บเขาก็เขาก็มีความโชคดีดีกว่า ก็ ลงตัว ค่ะ

อาจารย์แล้วถ้าอย่างนี้แผงอื่นถ้าเขาอยากจะมีห่วงจุ้ยที่ดีบ้าง
เขาต้องทำยังไงมีวิธีไหมคะ
จริงต้องเรียนให้ทุกคนเข้าใจทั้งประเทศเลย
ตอนนี้ทุกคนกำลังเข้าใจในมุมที่ที่อยากว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ

ความเป็นจริงเนี่ยคนโชคดีเนี่ยกลับกลายเป็นคนถูกลอตเตอรี่นะ

ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในภาพรวมทั้งหมดสำหรับการซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมาซื้อที่ร้านเขาแล้วเห็ง

แต่หมายว่าทุกร้านในประเทศไทยเนี่ยเฮงเหมือนกันหมด

เพราะฉะนั้นแล้วห่วงจุ้ยไม่ได้มีผลต่อผู้ซื้อใช่ไหมคะอาจารย์
วงจุ้ยเนี่ยต้องบอกฮวงจุ้ยเนี่ยจะมีผล

สิบเปอร์เซ็นต์คนขายห้าสิบเปอร์เซ็นต์นึกออกไหมฮะ

ค่ะ ไม่งงค่ะอาจารย์ ค่ะ โอเคโอเค
ดังนั้นเนี่ยเราเองในฐานะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ดึงดูดคนมาซื้อเนี่ย
และความเห็งเนี่ยควรจะต้องปรับให้ถูกต้องเช่น

ขึ้นชื่อว่าร้านค้ามันจะเป็นร้านขายลอตเตอรี่หรืออะไรก็ตามเนี่ย

ต้องบอกข้อแรกเลยหันหน้าเข้าตัวร้านขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำ

ดังนั้นเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยให้หาอะไรเป็นสัญลักษณ์สีแดงเนี่ย
มามาอยู่ฝั่งขวาเมื่อหันหน้าเข้าร้านนะ

ซ้ายเนี่ยหาน้ำใส่แก้วซะหน่อย
เพื่อสร้างความสมดุลให้มันเกิดขึ้น

คือคือเคล็ดที่จะเสริมสิ่งต่างให้เขาโอเคขึ้น

อาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะ

ขอบคุณมากเลยครับ โอ้ย ขอให้รวยคนดูรายการ

ไม่ว่าจะทำการธุรกิจอะไรแหละคุณ
คือถ้าเกิดห่วงจุ้ยมันเป็นแบบกึ่งกลางของระหว่างน้ำกับไฟ
มันก็จะเป็นชัยภูมิเป็นห่วงจุ้ยที่ดีอาจารย์บอกแบบนี้

แต่ท้ายที่สุดแล้วก็อยู่ที่เราทำดีคิดดีดวงก็จะดีเองด้วย
เพราะว่าอย่างคุณพี่เขาคิดดีทำดี